เข้าไปถ่ายเนี่ยก็คือซีนห้อยหัว ไม่เรียกสักทีวะ ซีนยากนะเนี่ย เออ จนสุดท้าย อืม อืม
มารู้ว่า
พี่ยังเอาทรายขึ้นไม่ได้ค่ะเอาขึ้นไปไปห้อยหัวไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าเสามันตกน้ำมัน
พอซายไปถึงหน้ากองค่ะข้าวมาแล้วน้ำมาแล้ว
ทำไมทุกคนรู้ตลอดเลยวะว่าไซมาถือกองแล้ว
พี่เมฆก็มาบอกทุกครั้งที่ใจมาถึงแล้วเนี่ย

หมาจะหอนรับกันทั้งคุ้งน้ำเลย

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้นนั่งอยู่ข้างข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่ผมได้เกริ่นบอกไว้ว่าเธอคนนี้เนี่ยมีฉายาเป็นถึงเจ้าแม่หนังผีครับวันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณซายเจริญปุระครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเป็นเกียรติมากมากขอบคุณมากมากที่มาเยี่ยมยินดีที่บ้าน
ถามทุกคนนะถ้าพูดถึงความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็น

เชื่อว่าโลกนี้มีผีเชื่อว่าโลกนี้มีผี
เชื่อว่าเราใช้ชีวิตร่วมกับวิญญาณ

อยู่ก็พร้อมๆกันนั่งดูนอนดูอะไรก็อยู่อยู่กันอย่างเงี้ย

คือสามารถไปต่างจังหวัดแล้วนอนคนเดียวได้

สามารถอยู่คนเดียวในโรงแรม

เพราะว่าบางคนเลเวลนี้ทำไม่ได้

เพราะว่างานเรามันต้องไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว

หรือนอนอยู่แบบทีวีเปิดกลางดึกก็

คือสามารถสามารถแบบจัดการกับวิธีคิดของตัวเองได้

แต่ก็คือว่าเฮ้ยอยู่ใครอยู่มัน

วันนี้ที่เราเข้ามาในพื้นที่เนี้ย
อาจจะรบกวนคลื่นชีวิตของเขาก็ได้

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยด้วยงาน

คนทั่วไปเขาก็ไม่ได้ต้องไปใช้ชีวิต

ตึกที่ไม่ใช้แล้ว
คืองานเรามันจะต้องไปในสถานที่

แล้วมันก็มีหลายครั้งที่

ค่ะว่าใครรู้สึกอะไรเห็นอะไรเนี่ย

อย่างที่พี่แจ๊คบอกบางคนเขาไม่ได้จริง

กองมันจะไปต่อไม่ได้มันจะเสียงานกัน

อย่างที่เราเคยดูผลงานที่มันผ่านมา
ส่วนมากก็ตามคอนเซ็ปต์ฉายาเลยฮะ

ไล่มาตั้งแต่นางนาคนางนาค

ก็ผีค่ะเพราะว่าไปถ่ายก็สนามกีฬาก็ล้างแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าโลเคชั่นที่จะไปถ่ายมันก็จะหนีไม่พ้นสถานที่ รกร้าง ใช่

ทั้งนั้นทั้ง จะไปถ่ายในห้องในห้างที่มันเปิดอยู่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าคือถึงขนาดว่าถึงขนาดว่า
แม้แต่ว่าหนังที่ไม่ใช่หนังผี

คือมันก็ยังต้องไปในแบบนี้อยู่ อืมโอเคทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ
งานที่ทำโลเคชั่นที่ไปถ่ายมันมีหนังหลายเรื่องแน่นอนว่าคงจะหนีไม่พ้นกับการพูดถึง
ในกองนั้นเนี่ยมันเคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างหรือเปล่า
มีเหตุการณ์ไหนไหมที่อันนี้ใช่
แต่ปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พี่

เราจะต้องไปอยู่ใน มาร์คที่มันไม่มีคนอยู่รอบ

เช่นอยู่ๆทรายผุดตัวขึ้นมาจากความว่างเปล่า
ตอนแรกมองไปไม่มีอยู่ก็มีโผล่มา
ดังนั้นเวลาเดินเข้ามาร์กเนี่ยเธอต้องไปคนเดียว ครับ
หรือไม่ก็คืออย่างมากก็มีพี่แจ๊คไปส่งแบบแค่ขอบ

ก็เอาเราไปคนเดียวก็เอาไปอยู่แล้วก็
ฉันว่าฉันเห็นคนที่อยู่ใกล้ฉันมากเกินไป

ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไปนั่งอยู่บนต้นไม้

แล้วไซไม่ใส่แว่น ไม่ใส่เลน
ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นทุกอย่างจะคลุมเคลือมาก
ดังนั้นเราจะสบายใจกับการที่แบบช่างไฟแน่

ก็จะเป็นเขาจะใส่เสื้อสีตามทีมเขา
อ่ามันก็จะมีแบบเสื้อสีแดงเสื้อสีน้ำเงินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เสื้อขาว แต่กูก็ว่าช่างไฟแหละ
เขาอาจจะเสื้อเลอะเปลี่ยนเขาเปลี่ยนมา
หรืออยู่ถอดเสื้อก็ช่างไฟร้อนแหละ
ร้อนแหละกูว่าเออคือมันจะทำให้เราทำงานต่อได้
แล้วก็ไม่ต้องมานั่งซักถามอะไรกันว่าใช่ใช่ไหม
เพราะว่าคือใจก็ยังรู้สึกว่า
เขาไม่ได้ทำให้งานเราเสียหาย

เป็นเราเราก็ต้องอยากดูพี่มีกองถ่ายมาหน้าบ้านมันก็ต้องแบบเฮ้ยอะไรเฮ้ยยังไง
ถึงว่าอาจจะแบบดูสูงนิดนึงก็ ช่างไฟแหละ
จะใช้วิธีคิดแบบนี้เอาเลยค่ะ
เครียดเหมือนกันกับการที่ต้องแบบแค่ไปยืนรอคิว
ระหว่างที่รอระหว่างที่ทีมกำลังเซต
รอจะแบบว่ารอจะขานกล้องขานขานเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นช่วงที่เงียบมากๆแล้วเราต้องมีสมาธิมากๆ
ถ้าเราวอกแวกคราวนี้มันจะมันจะยากแล้ว
มันจะกลับมายากหรือว่าถ้าแบบว่า

คือเพราะว่าทุกคนก็จะต้องทำงานกันอย่างร้อนๆหนาว

ทีนี้มาว่ากันถึง location location เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างอะไรทั้งสามเรื่องเมื่อกี้
ไม่ว่าจะเป็นนางนาคเฮียนน้ำผีนองสยองขวัญ
โลเคชั่นไหนที่คิดว่าหินที่สุดสำหรับการทำงานของเรา
วัดจากเรื่อง วัดจากเรื่องนางนาค
วัดจริงวัดจริงไม่ใช่เซ็ตขึ้นมาไม่ไม่ได้เซ็ต
คือต้องต้องอย่างนี้อะมันเป็นมันเป็นอยู่แถวแถวโซนเอ่อ เมืองนนท์สมัยที่ยังไม่ได้ตัด

แล้วเซตที่ถ่ายเนี่ยค่ะมันเป็นหอฉัน
จริงมันคือหอฉันโบราณ
ที่แบบสร้างด้วยไม้แบบอายุเกินร้อยปีแน่นอน

ผมคิดว่าโลเคชั่นนั้นที่เราเห็นในหนัง

ไม่ได้สร้างค่ะเป็นของแท้
ก็คือแต่เขากำลังจะทุบเพราะว่า
ค่าดูแลรักษาค่าบำรุงไม้มันก็ผุพังไปเรื่อยๆ
มันเป็นเหมือนตอนนั้นที่เขาไปดูมาจากหลายที่
อันนี้มันเป็นอันเดียวที่ยังไม่มีการเดินสายไฟ คือถ่ายมาเนี่ยโหสวยเลยมันจะไม่มีขาว อ่ามันโบราณแบบของแท้แบบว่า ก็เลยพี่อุ๋ย กับทีมเนี่ยก็เลยไปบอกเจ้าอาวาสว่าอ่าขอถ่ายอันนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าแบบ ดูโบราณ

ทุนทำหอฉันอันใหม่อันที่ทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน เพื่อว่าจะได้ถ่ายซีนนี้เสร็จแล้วก็แล้วก็อะโอเค ก็ไปตามแผนการของวัด
ดังนั้นเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่า

อายุการใช้งานมันจำกัดมาก
คนไม่สามารถจะเข้าไปเหยียบไปดึง

ก็เข้าไปดูเฮ้ยมันใช้ได้เลย

แล้วก็ นางหน้าต้องบอกว่ามันเป็นหนังฟอร์มเล็กนะคะในในยุคที่เราทำ
มันมันมาในการรับรู้ของคนนี้คือแบบมันได้ร้อยล้านก็จริง
แต่ว่าตอนถ่ายมันไม่มีใครรู้ว่ามันจะได้ร้อยล้าน
แบบมันเป็นแบบเล็กๆ จิ๋วๆค่ะ
ก็ อะดูแล้วมีพื้นที่ให้คนทำงานได้พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไปตอนเย็นลงผิดก็หล่อ

เราก็รอตอนนั้นแม่ซะยังอยู่ก็ถาม

เออก็รอก็เออรอรอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้

ดึกดึกดึกดึกกันไปเรื่อย

พี่ไม่งั้นมันก็จะยิ่งดึกดึกดึกไปอีก
แล้วก็เพราะว่าเพราะว่า

ถ่ายเนรถ่ายไอ้นู่นไอ้นี่
เราก็แบบโอเคก็รอก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จนสุดท้ายมารู้ว่า
พี่ยังเอาทรายขึ้นไม่ได้ค่ะเอาขึ้นไปไปห้อยหัวไม่ได้เนี่ยเพราะว่า

ตกน้ำมันแบบตกน้ำมันอาบอะ

แต่วันนั้นอะมันมันเปียก

เออก็เช็ดทีมงานก็เลยเช็ด

พวกมึงก็กล้า ก็มัน

แจ๊คก็คือไอ้ระหว่างที่ที่ทรายไปถามว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเนี่ย
เขาแบบ อุ้ย
แล้วมันคือเป็นเป็นเสาไม้ใหญ่มากๆแบบทั้งต้นอะ
คือมันแบบโบราณสร้างแบบโบราณมากเลยแล้ว

ไม่รู้จริงๆไม่กล้าถามเลยว่า

เขาก็คือเช็ดเช็ดรอบนึงก็มาอีก

ก็ตกอีกตกอีกก็เช็ดอีก

ก็คือในเรื่องเนี่ยเรียกเรียกย่านาคกับลูกนะคะ

แต่ตอนนั้นอะเขายังไม่บอกซาย เพราะว่าบอกแล้วเดี๋ยวแบบ อืม
เป็นข้อตกลงกันตั้งแต่ต้นว่า เราจะไม่บอกกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนรู้
อันนั้นคือตอนใจมาแล้วต้องโดนแบบ ชักลอกขึ้นไปเพื่อจะไปห้อยหัว
คือทุกคนเลยมีความลุ้นแบบแปลกที่เราสัมผัสได้ว่า
ถ้าขึ้นไปแล้วอะน้ำมันมันออกมาอีกจะทำยังไง ซึ่งก็โอเคไม่ออก
แล้วก็คืนนั้นใส่ถ่ายได้แค่ประมาณสองสามชั่วโมงอะเพราะว่าใจห้อยหัวจริงแล้วเลือดมัน เลือดเลือดมันตก
แล้วตาแบบคือเส้นเลือดในตามันเริ่มแตกแล้วมันไม่ไหวแล้วก็โอเคได้แค่นี้ก็พอก็พอจากที่ตอนแรกวางไว้ถึงหกโมงเช้านะคะ
ก็เออแบบเสร็จประมาณ ไอ้ฉากที่เราเห็นแบบปื๊ดนิดเดียวแล้วเห็นห้อยหัว เนี่ยนะ นั่นเลย พี่คือขึ้นไปแล้วอะเราเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาคือตัวมันแกว่ง แล้วมัน mark มัน mark frame ยากอะค่ะ
คือกว่าจะนิ่งกว่าจะมาร์คเฟรมได้คือใจก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ก็ต้องเอาลงมาพักหรือ
มันก็ถือแต่ว่าโอเคสุดท้ายก็ได้ก็อยู่ที่ประมาณ ถึงประมาณตีสามก็ลงใส่ก็ลงไปพักก็โอเคกลับบ้าน

ตอนนั้นอยู่ทั้งวันทีมงานเข้าไปเซ็ตก่อนนะคะ
แล้วก็พอหลังจากที่ขอหยุด

ทีมงานไปเจอข้างนอก
ซึ่งถือว่านอกความรับผิดชอบของทรายแล้ว

จะเป็นพี่อุ๋ยจะเจอจะเจอบ่อยที่สุดค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือเรื่องนางนาคอะมันมีความ
มันมีความแปลกที่อธิบายยากเนี่ยมาตั้งแต่ตอนใจ

โปรเจกต์นี้เขาวางมานานมากค่ะ
ทรายเองยังได้อ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ว่า

แบบเนี่ยจะเป็นเรื่องนี้นะเราก็ยังอ่านว่าเออเออก็คงจะออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านไปประมาณหกเจ็ดเดือนเลยค่ะ

หนูอ่านข่าวตั้งแต่ต้นปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้เขาบอกโอ๊ย

ถ้าขนาดหกเจ็ดเดือนยังแคสไม่ได้อะมันคือกูจะได้ได้ยังไง
พูดกันง่ายอย่างนี้เพราะว่าทรงเรามันก็แบบดูไม่หนังผีเลยอะ
พี่แจ๊คตอนนั้นคือใจใจเพิ่งขึ้นปีหนึ่งค่ะ

แต่ก็โอเคก็ก็โอเคก็ไปแคสว่ามันก็คือไปแคสเฉยได้ไม่ได้มันก็ยังไม่รู้
ก็ไปก็เขาก็จะจับคู่แคสกันแล้วแต่ว่าวันนั้นนัดใครมาได้อะไรอย่างเงี้ย

อะไร แต่พอมาเช็คเทปอะค่ะ เสียงหมา เสียงฝน เสียงพายุเนี่ยเข้าพร้อมเข้ามาในกล้อง พร้อมเสียงพร้อมสิพร้อมพร้อมที่เราแบบร้องไห้สะอึกสะอื้นเนี่ยคือเก็บครบหมด แล้วเทปทั้งม้วนนะเทปเทปเทปไฮเอเทปนั่นนะคะมันจะมีคนที่มา cast ก่อนหน้าทราย บรรยากาศมันได้เลยเหรอ
แล้วก็คนที่มา cast หลังเรา คนที่มาก่อนหน้าทรายเนี่ย มีแต่ภาพไม่มีเสียง แล้วก็เป็นทรายที่มาครบทั้งภาพเสียงเอฟเฟกต์ข้างนอก แล้วคนหลังจากทรายเนี่ยก็คือมีแต่เสียงไม่มีภาพ เอ้า อะ เออเข้าใจพี่อุ๋ยแล้วเข้าใจคำพูดแกแล้ว ก็แบบจริงปะวะอะไร
แล้วมันบังเอิญว่าคือเขาอะ ก่อนหน้านั้นเขาหามาแล้วหกเจ็ดเดือนที่บอกอะค่ะแล้วเขาก็คนนั้นก็ได้นะแต่ยังไม่โดนใจคนนี้เออดีเลยแต่ว่าคนนี้เขาไม่ยอมตัดผมมันคือมันมี
อะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กที่แบบไม่ได้จนวันหนึ่งเหมือนแกก็แบบไม่ไหวแล้วย่า
อยากได้ยังไงก็บอกแล้วกัน เหนื่อยจะหาละ อ่า อะแบบไม่รู้จะไม่รู้จะเลือกยังไงให้มันถูกใจแล้วมันไม่โดนสักทีอะไร

เวิร์กช็อปก่อนต้องอะไรเงี้ยคือใช้เวลาเกือบปีเวิร์กช็อปก็สี่เดือนแล้วถ่ายก็อีก
สี่เดือนใส่ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยเพราะแบบผมก็ต้องคง อินใช่เพราะฉันไม่เคยเล่นหนังใหญ่เหมือนกันแล้วก็แล้วก็พี่อุ๋ยเขาต้องการให้มันอ้างอิง เวิร์กช็อปเพื่อให้ตัวเรา
คือมหาดไทยอะเออ แล้วบอกเฮ้ยลูกฉันจะไปเล่นละครเล่นอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกค่าตัวไป แล้วเหมือนที่ที่ทางบริษัทเนี่ยก็บอกมาว่าโอ๊ยแม่ลดหน่อยสิเนี่ยเดี๋ยวพอ
คือแบบถ้าพูดเบาก็ไม่ได้ยิน
เขาไม่เล่นงั้นไม่เล่นอย่างเงี้ยพี่อุ๋ยก็มาแบบเฮ้ยแม่ไม่เล่นไม่ได้อันนี้มัน มันมีคำแบบมันเคาะกัน
มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะก็ต้องนู่นต้องนี่ถ้าแม่แบบว่าไม่ไม่ถ้าแม่ไม่พอใจแม่ไม่ happy เดี๋ยวแบบอุ๋ยเอาเงินส่วนตัวอุ๋ยจ่ายให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือถึงขั้นนั้นกันแล้วอะสุดท้ายก็
เลยว่าโอเคงั้นเขาเล่นพี่อุ๋ยไม่ต้องไม่ต้องมาเดือดร้อนด้วย เล่นเท่านี้เนี่ยแต่ว่าฉันจะไม่ไปออกรายการ ไม่ไปออกเลยแบบย่าเป็นพยานแม่แม่สายความแบบความแม่สายย่าเป็นพยานหนูไม่ได้มาเล่นเพื่อจะแบบหวังว่า โกยแบบเออจะไปกอบโกยอะไรอย่างนี้ เอออยากเล่นเพื่อย่าเราเชื่อเราเชื่อเราเราเชื่อในสิ่งเดียวกันจะไปออกรายการ เอาเงินจากเกมโชว์ กับที่พี่อุ๋ยอยากนำเสนอทรายก็เชื่อแม่ก็เชื่ออุ๋ยก็เชื่อเรา
ไม่ได้มาเล่นเพื่อจะแบบหาโอกาสเพื่อไปกอบโกยต่อยอดอะไร ฉันจะไม่ไปออกรายการเลยคอยดูย่าเป็นพยาน อะเสร็จก็ไม่มีอะไรตอนนั้นไม่มีใครรู้ว่าหนังมัน
แต่สุดท้ายมัน work รายการก็มาก็เป็นธรรมชาติก็มา แม่เขาก็ยอมไปบางอันที่เป็นคุยเรื่องหนัง ที่เป็นคุยเรื่องหนังจริงๆ อะเป็นการโปรโมทคือพูดถึงเรื่องของหนังจริง ๆ บ้าง แต่ทุกครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาเสมอ เสียงดับ wireless. โอ้โห ยังไงล่ะ อืม เป็นการโปรโมทหนังจริงๆ เช่น ตอนไปถ่ายเนี่ยครับ
คนที่ต้องมาออกพิธีกรไม่สบายคือมันเป็นเรื่องแบบ ทุกครั้งทุกครั้ง อืม อะโอเคไม่เป็นไร ก็อุบัติเหตุแหละมันมันจุกจิกมันเข้าใจได้เสียงมันอ่อนไหว อืม
กองไหนก็มีปัญหาเรื่องเสียงแก ถึงแม้ว่ามันจะใช้ได้มาตลอดแล้วมันมาดับตรงทรายพอดี ไม่เว้นแต่แม้กระทั่งกองนี้นะครับ ก่อนหน้าถ่ายก็เป็นนะ ครับ เป็นจริงจริง พี่แจ๊คเป็นพยานนะ เป็นจริง ๆ เมื่อกี้ก็นั่งแก้กันอยู่ จนวันหนึ่งมีเป็นเกมโชว์มาอันหนึ่งให้ออกคู่พี่เมฆเลยในในรายการจะ

เฮ้ย ไฟสตูคือแต่คนพูดมันก็รู้พี่แจ๊คไฟสตูไฟสตู เลยนะ มันไม่ได้ดับ ง่ายๆมันไม่ใช่ อุ้ยหลอดขาด มันไม่ใช่ไง คือเครื่องปั่นไฟอะไรคือไปหมด รู้ใจรู้คือ ในใจทรายกับแม่รู้รู้ทั้งคู่ว่า ว่ามันไม่ใช่แล้ว อะ มันไม่ได้ดับง่ายๆนะ อืมอ่า อืม อืมรู้แล้วอันนั้นรู้ละ อืม อ่า
เขาก็พยายามแก้กันจะหารถปั่นไฟมาใหม่จะโน่นจะนี่คือมันก็ไม่ได้อะมันมัน จน จนเหมือนใจ ใจไม่ได้ใจจำไม่ได้แล้วว่าใจหรือแม่จะไปคุยกับโปรดิวเซอร์ว่า อืมไม่
รู้ว่าจะเชื่อไหมแต่มันมีแบบนี้อยู่ เราเคยพูดเอาไว้คุณแม่เคยพูดเอาไว้ ว่า จะไม่ออกรายการไหนย่าเป็นพยาน เออแล้ว มันก็ อะแล้วแล้วมันก็ แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอด คือถ้าพี่ไม่ได้รู้สึกว่าฝืน

เครื่องปั่นไฟก็ทำงานเชียวคือแบบว่าโอ้น้ำไหลไฟสว่างทางดีขึ้นมาเฉยๆ
พอพอไฟมาทุกคนเริ่มไม่ค่อยกล้าเล่นกับเราแล้วด้วยไงก็ว่าแบบ มัน ตอนนั้นทรงเราได้ด้วยอะทรงเรามาจากถอดมาจากในหนังด้วยพี่แจ๊คแต่มันมันก็เป็นแล้วมันเป็นเรื่องประหลาดมากคนเขาทำงานสตูเนี้ยเขาทำทุกวันทำมากี่ปีแล้วนึกออกไหมถ่ายรายการอะ มันไม่เคยดับอะ มันไม่เคยแบบ
ไม่เคย เออมา อะไรอย่างเงี้ย ก่อนมาก่อนมานี้ก็ไหว้อะก่อนมานี้ก็ไหว้ อันเดียวก็อันเดียวจริง แล้วต้องมาดับวันที่ทรายเจริญ เออเออ ครับ อันเดียวที่ไปออกอันเดียว ๆแสดงว่าเหมือนกับคำพูดก็คือคำพูดไม่ไปออกรายการไหน ใช่ไม่ออกคือถ้าออกสัมภาษณ์อะคุยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ก็จะแบบก็จะไหว้ก็จะบอกแต่ก็จะมีโอ้เอ๊ะเอ๊ะแบบเสียงช็อต ไฟแวบอะไรอะไรพอแบบพอแบบ พอรับมือได้
แต่อันนั้นคือเหมือนแบบว่าพอจะไปเป็นเกมโชว์แบบจะเล่นละครสั้นแบบในรายการนึกออกไหมพี่แบบว่าแบบเกมโชว์ที่มีแบบเป็นละครละคร เรียบร้อยไปต่อไม่ได้ พูดถึงเรื่องแม่นาคหรือว่าย่านาคไม่รู้ว่าทราย
หรือคุณผู้ชมเคยได้ยินตำนานนี้ป่ะมีตำนานเกี่ยวกับโรงหนังที่หนึ่งที่สมัยก่อนเขาว่ากันว่านะว่าถ้าจะฉายหนังเรื่องแม่นาคจะต้องมีการบอกกล่าวก่อนแต่โรงหนังเนี้ย แล้วไม่บอก แล้วปิดวิกเลยนะ
ว่าระหว่างที่ฉายอยู่ครับนี่
คือตำนานเรื่องเล่านะจริงไม่จริงไม่รู้เขาบอกว่าระหว่างที่ฉายแล้วจะเป็นฉากที่แม่นาคยื่นมือจะไปเก็บมะนาวจากคำบอกเล่าก็คือ
มือโผล่ออกมาจากจอหนัง แล้วก็เออแล้วก็ยืดแล้วทุกคนก็หนีแตกกระจายแล้วก็โรงหนังนี้ก็ถูกปิดร้างไปเลย นั่นคือเรื่องราวของตำนาน จริง คือตำนานมันจะมีหนังเร่
พี่ไปฉาย คือ อ่าหนังกลางแปลงเขาจะมีฟิล์มแม่นาคติดไว้เสมอเพราะเขาบอกว่าถ้ามันขาดทุนโปรแกรมที่มาเล่เนี่ยมันขาดทุนขาดทุนเนี่ย สุดท้ายขอให้ปิดด้วยนางนาค แล้วคุณจะได้เงินแต่เงินจะพอแค่คุณปิดวิกแล้วกลับ ไม่ไม่ใช่ว่าเอ้ยได้ตังค์แล้วเอากูใช้ต่อเนี่ยไม่ได้ พอ่า หนังกลางแปลง อืม อืม อคือแต่ว่าพอมีเงินค่ารถให้ทุกคนแน่นอน มีพอแต่คุณห้าม
อยากจะไปเห็นว่าโอ้พอฉายได้ปุ๊บเอ้ยฉายต่อเพื่อเอากำไร ไม่ ใช่ หรือว่ากระทั่งว่าโรงหนังที่ไปเปิดตัวเรื่องนางนาคตอนนั้นยังเป็นโรงที่ปิ่นเกล้าอยู่ค่ะเขาก็ไปเซตเขาก็ไปเซตเป็นศาลาศาลาที่ที่ที่ไปยืนรออะเสร็จก็เซตเสร็จก็คือทีมเซตก็ถ่ายไว้ ตอนนั้นมันยังเป็นกล้องฟิล์มที่ก็ถ่ายเสร็จอะถ่ายเพื่อส่งงานถ่ายถ่ายถ่ายถ่ายถ่าย ก็เป็นเป็นเป็นเป็นเหมือนที่เดี๋ยวนี้เขาเขาเซตไว้
ให้คนเข้าไปถ่ายรูปกันอะ ครับ อะนึกออกไหมอะแต่ว่ามันก็เป็นเซตเปล่าๆ แล้วก็เป็นโปสเตอร์ทรายข้างหลัง ครับ อะก็ไม่มีอะไรถ่ายฟิล์มเสร็จก็ก็เก็บไว้ไม่ได้ล้าง รอให้ครบ สามสิบหก รูปก่อน แล้วก็ไป
ล้างแต่พอล้างออกมามีคนอยู่ในนั้นนะพี่ คือยืนหันหลังอยู่ในอยู่ในศาลา ศาลาเปล่าๆคือเขาแค่ถ่ายส่งงานเขาไม่เขาถ่ายส่งงานอะ เสร็จเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เอาเข้าแฟ้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ ก็คือแต่งเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเป็นอะไรไปยืนอย่างเงี้ยค่ะแต่ยืนหันหลังคือเเฮ้ย หมายถึงว่ายังไง ไว้ ศาลาเปล่าๆ เออ คนที่ ลักษณะ ฟรมแบบเหมือนในหนังอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ แม่นาคย่านาคเนี่ยก็เป็นตำนานของของของบ้านเราของประเทศ
ศไทยจากนี้ไปตั้งแต่อดีตจากนี้และจะเป็นตำนานต่อไปอีก
แสนนาน นั่นคือเรื่องราวของหนังที่เป็นตำนาน รายได้ตอนนั้นเท่าไหร่นะ ร้อยร้อยห้าสิบล้าน ร้อยห้าสิบล้านในยุคนั้นนะ มันยิ่งใหญ่ผมว่าเทียบกับสมัยนี้ก็มีห้าร้อยล้านต้องมี ไม่เพราะว่าคือค่าตั๋วมันยังไม่แพงเท่านี้ด้วย แล้วโรงมันยังน้อย น้อยน้อยน้อยกว่าอันนี้ค่ะใช่ ใช่ ครับทำได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุด เราไม่เคยได้ฟังเรื่องอย่างนี้ เคยไปเล่าที่ไหนมา มันจะมีถ้าแบบเล่าละเอียดอะค่ะ
ไม่เคยคือพี่แจ๊คมันเป็นความก้ำกึ่งเหมือนกันนะที่ว่ามึงคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่าเราอะอยู่หน้ากองตรงนั้นน่ะ
เราไม่ได้รู้สึกคนเดียวนะ ใช่เพราะว่ามันจะมีมันมันจะมีอย่างเรื่องหนึ่งที่ที่ทุกคนอะเขารู้แล้วใส่ไม่รู้ มันมีหลายๆเรื่องที่ทุกคน

นะคะ เพื่อความต่อเนื่อง ก็อะไรอย่างนี้แหละค่ะพี่ส่วนใหญ่ที่ รู้กันเนี่ยคืออย่างนี้ก่อน คุณผู้ชมระหว่างที่เรากำลังคุยถึงทรายกำลังพูดว่า

ทั้งตัวจะใช้เวลามากกว่าพี่เมฆเพราะว่ายิ่งถ่าย night ไปเรื่อยๆอะเหมือนเราเริ่มซีดลงอะเราไม่โดนเราไม่ค่อยโดนแดดอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องลงเพื่อให้สีผิว
มันเท่ากับตอนที่เราถ่ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เวลามากกว่าพี่เมฆพี่เมฆเขาก็จะมาถึงกองก่อนแต่งตัวเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย วันนึงเขาก็เลยพูดขึ้นมาแบบเนี่ยทรายมาละทุกคนก็แบบเฮ้ย แอบกิ๊กกันเหรอส่งข่าวกันพี่เมฆบอกกิ๊กเหี้ย ฟังดิฟังเนี่ย บู ผมสังเกตมาหลายครั้ง
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เลยตั้งตารอว่าจริงป่าวะ ก็จริง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นตลอด ทรายไม่ได้ยินเพราะกว่าจะเดินมาถึงอะก็ก็ก็หยุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่คือไม่รู้เรื่องว่ามันมัน มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดมาตลอดว่าเอากันน้าเขาโทรบอกกันอะไร แล้วมันก็จริงอย่างที่พี่เมฆ เป็นสัญญาณหมาหอน เออ แล้วมันไม่ใช่ว่าอ๋อมันหอน
แล้วมาพอดีไม่กี่โมงก็เป็นอย่างนี้ จะกลางวันจะกลางคืนจะเช้าจะ เย็น ทุกโลแต่ว่าอันนั้นน่ะมันได้ยินชัดสุดเพราะมันเงียบ มากๆ ทุก location ครับ ครับทุกคนพอสังเกตได้ว่าอ๋อพอได้ยินเสียงหมาหอนเฮ้ยจะรู้แล้วว่าพี่ สายมามา ละตั้งข้าวรอ แต่บอกตั้งข้าวเหมือนจะเป็นเจ้าที่หรืออะไรสักอย่าง แต่คือมันก็เป็นมันก็จะเป็น feel อย่างนั้นอะ รู้ค่ะ รู้เหมือนกันเรื่องนี้พี่อุ๋ยรู้ไหม รู้เหมือนกันเนี่ย

ทักนี่แหละแกก็เลยสังเกตขึ้นมาด้วย
กัน หรือกระทั่งว่าเวลาทรายตัวทรายเองอะไปทำคือโล location เนี้ยมันอยู่ที่ฉะเชิงเทราอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยว ก็มีอยู่วันหนึ่งคือทรายต้องกลับมาสอบค่ะ สอบแป๊บเดียวเอง คือเราอะจะไปอยู่ที่นั่นประมาณทีละ สามสี่ วันกันอยู่แล้ว ครับ
ใส่ไปอยู่สองวันแล้ววันที่สามเนี่ยจะต้องกลับมาสอบแล้วเดี๋ยวก็กลับไปใหม่มาสอบกลางวัน ก็ วันนั้นเดินลงจากโรงแรมก็ไม่ได้ขึ้นรถตู้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ไปหน้ากองเลยไปสอบก่อน แม่ก็สตาร์ทรถไม่ติดแต่ก็แบบ ไม่จำไหมจำแบตอะมาตรฐานโลกจำแบตรถเรามีทั้งกองรถตู้ห้าคันมันต้องได้สักอัน จำไม่ได้ไม่ติดไม่ติดไม่ติดไม่ติดยังไงก็ไม่ติด หรือยังไงดีวะต้องเอารถตู้ไป

ก็แบบคุณซายไหว้ยังครับซายก็แบบคือปกติเนี่ยค่ะเวลาไปถึงกองหรือเวลาออกจากกองเนี่ยซายจะไหว้ไหว้ธูปสองดอก คือไหว้ย่าแล้วก็ไหว้ลูกย่า ทุกครั้งไม่มีข้อยกเว้น แต่ว่าพอดีวันนั้นน่ะคือทรายคิดไปเอง

โตมา อะ ฉาก ฉากนั้น มันคือป่าช้าโบราณที่จังหวัดสิงห์บุรี ป่าช้าจริง ๆ คือต้องมีคนมาชี้ว่าตรงเนี้ยยังขุดได้อยู่ อ่าอ่า อ่าโอ เคใน ป่าช้า อืม จริง ๆ location ในประเทศไทยเอาจริงๆมีเป็นล้านล้านเอเคอร์อะ คือเขาอยากมันมันเป็นมันเป็นต้นไม้มันคือมันมันสวยอะ พี่มันเออมันมันสวยมันใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ ตรงเนี้ยยังยังได้อยู่เออมา ขุดแล้วถ่ายทำได้อะไรอย่าง เงี้ยเออ ก็อ้าวก็ตามนั้นเลยอย่างเงี้ยซึ่งทรายอะทำใจแล้วล่ะว่า ก็มันป่าช้าอะพี่มัน มันมันอ่า ครับครับอืมอืมอืม อืม เออ
ยังไงวะเขาไม่เอาเตียงมาให้กูนอนหรอกกูก็ต้องลงไปนอนในหลุมนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ทรายอะก็คือคือต้องคอนกับอ่าต้องต้อง
แล้วแต่ก็ยังไปไหนไม่ได้เพราะว่าก็ยังต้องนั่งแช่ทีมกล้องเขาก็พักเขาก็คากล้องไว้

ก็เป็นผู้หญิงใส่เสื้อแดงเขาว่าอ๋ออ๋อค่ะ เสียงเสียงเหินมากเออ ค่ะค่ะ จนเสร็จจบก็เลยค่อยมาสารภาพกันว่าผีเสื้อแดงที่ชาวบ้านเตือนแต่แรกอะ อา เออ เออ

ขึ้นในยุคยุคนั้น นี่คือในส่วนของนางนาคอีกอันหนึ่งนอกจากกองถ่ายเกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วเนี่ย สถานที่รกร้างสถานที่มีผีก็ไปกับเขาเหมือนกัน ซึ่งมันค้านกับความเชื่อเลยมากพี่แจ๊คอันนี้ต้องบอกบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าจะถ่ายหนังผีเยอะจริงๆหรือว่าไปในตาม location ที่เขาไม่ไปกันจริงๆอะแต่ทุกครั้งอาจารย์จะคิดว่าทรายอะไปเพื่องาน มันเป็นงานที่มีการ

กับเขา อะ อืม คือไปได้แต่ถ้าทีมงานบอกเฮ้ยให้ทรายไปท้าทาย ไม่ทำ อืม ไม่ ไม่ทำ ไม่ใช่ หรือว่าแบบเฮ้ยดึกดึกเฮ้ยโทรหาเพื่อนเฮ้ยมึงบ้านตรงนั้นแม่ง
ไม่มีไม่มีแน่นอนไม่ใช่นิสัย ดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยไซเล่นหนังเรื่องหนึ่งซึ่งในเรื่องเนี่ยคือพิสูจน์

Feel กูมากเลยอะกูไม่ กูถือเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามบอก พี อาร์ หนังว่า ไม่ไปได้ไหมเอาคนอื่นไปได้ไหมในเรื่องที่เขาอาจจะไม่เขาอาจจะไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ทั้งเรื่องมีพี่เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวอะมันก็ต้องพี่เปล่าวะเลยก็คือ กูจ้างมึงมาเล่นหนังเพราะมึงเป็นมึงแล้วไม่ได้ไง แบบมึงก็ต้องให้ความร่วมมือคือ อันนี้มันอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะคะว่าเราเราเล่นหนังเสร็จเราต้องไปทำโปรโมทให้
ซึ่งเล่นหนังผีมันจะไปโปรโมทอะไรอะพี่ทำกับข้าวอะมันก็ต้องวิธี นี้แหละเออ มันก็ต้องอันนี้เราก็แบบ แม่งเอ้ย กูยังไงวะ อะไรก็ ไม่ได้ อืมแล้ว ยุคนั้นรายการนั้นเป็นรายการเดียว รายการเดียวรู้ รู้ว่าเป็นรายการเดียวที่ออกอากาศ อืม ใช่ใช่คุณ รู้นะ คุณรู้นะ อะคุณ รู้นะอะ คุณรู้นะใช่ที่ออก อากาศที่ไม่ได้แบบถ่ายกันเองดูกันเองโฮม วิดีโออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็ได้แต่ไม่เป็นคนเดียวนะ
ตรงไหนที่เขามีอะไรอะตำนานล่ำลืออะไรอย่างเงี้ยทรายก็แบบโอเคเคเคอะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่ไม่ไหวพี่บอกหนูได้เลยนะแบบเราพร้อมออกเราไม่แกล้งพี่เราไม่เซตเราเอาแค่เข้าไปคือตอนนั้นน่ะทรายก็เพิ่งมารู้ทีหลัง

แบบสมจริงที่สุดแต่อย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องเปิดหัวด้วยเผื่อมันมีแบบอะไรมาจิ้มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะแล้วก็โอเคเข้าไปมันก็เป็น คือจากตรงประตูเข้าไปกว่าจะถึงตัวอาคารอะมัน ก็เป็นพื้นที่ที่กว้างพอ สมควรแบบเป็นหญ้าๆรกๆนะตอนนั้น ก็คือแบบเพราะแบบ เดินเข้าไป ประมาณนึงเลยอะพี่แจ๊คมันมัน ไม่ใช่อืม ใช่ ครับอืมมัน มันมัน กว้างใช่ๆมันผ่านต้นหูกวางกว่าจะไปถึงชั้น ในเยอะแยะ มากมาย แบบเอาเปิดแล้วอะถึง เลยเออมันกว้าง อยู่นะ อะไร ก็ไม่รู้อะ เออแล้วฉันก็เข้าไปแล้วก็แบบอะถึงตึกแล้วมันก็คือสำหรับทรายในในวัน
นั้นที่เห็นเนี่ย มันก็คือเหมือนอีก เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนพวกคอมเพล็กซ์เก่าๆเหมือนคาเฟ่ในยุคในยุคนู้นนะ นะคะแบบที่ไม่ไม่ใช่เฟ่น่ารักน่ารักเดี๋ยวนี้นะ แบบเก่าๆที่แบบมี ครับอืม ๆ

เหมือนตัวอีอะอืมอ่าด้านเนี้ยเป็นห้องน้ำครับห้องน้ำแผงแผงอ่าถูกต้องแล้วในเนี้ยเป็นซองที่พัก ลึกลึกลึกคือคือด้วยในความมืดอะจะยืนอยู่ตรงหน้าห้องน้ำจะมองเข้าไปจะไม่เห็นสุดทางอะมันมืดมาก เราก็อะซอยแรกเราก็เดินเข้าไปด้วย ทางเดินเข้าไป

คือจิตเริ่มตกละตอนนั้น ก็แบบ เขาก็แบบพี่เหลืออีกสองซอย เดินให้ครบก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่เดินแล้วได้มา ขอเหอะเพราะว่าหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวยืนรอตรงเนี้ย ก็คือตรงหน้าห้องน้ำเพราะว่าใจก็มองเข้าไปนี่ก็เห็น อืม อืม

กองถ่ายมาแล้วด้วย แต่แวบแรกที่คิดก็แบบเซ็ตปะ เข้าใจปะ อ๋อเขาคงเอาลำโพงมาซ่อนไว้ ทั้งที่เราก็รู้ในใจเรารู้แหละ
งจะเอามาซ่อนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ากูจะมายืนตรงนี้ แต่มันเหมือนว่าความเป็นคนกองอะพี่แจ๊ควุบแรกอะเซ็ต ใช่เซ็ตป่ะอะไรอย่างเงี้ยทันทีที่คิดว่าเซ็ตป่ะเนี่ยมันเป็นสัม ช่างหาเหตุผลมาหักล้าง เหมือนเหมือนคิดช่างไฟอะอันนี้เซ็ตป่ะ

ออกมาแล้วก็ผ่านเป็น บ่อหรือบึง หรือใช่อะไรสักอย่างซึ่งแต่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจแล้วพี่เพราะมันกำลังแบบ ชุลมุนมากๆอะไรเงี้ยซึ่งฉันก็เออโอเคคืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ก็ก็ออกมา ก็เลยเหมือนออกมาแล้วก็คุยกันอีกทีว่า อะยังไงไหนเล่าซิเรียงเรื่องซิมันคืออะไรเราก็เล่าของเรา เข้างหลัง ริ่มจากประโยคที่ว่าพี่ถามจริง
เปล่า จากใจถ้าต้องการเซตต้องการหน้าตกใจพี่
ต้องการความดีกรีความกลัวแค่ไหนพี่จัดให้ได้หมด ไม่ได้แปลกใจไม่โกรธด้วย ไม่โกรธที่ว่าพี่ขอเซตน่ากลัวนิดนึงอะไรเงี้ยเข้าใจหมด แต่ขอให้บอกความจริง อย่าเล่นอย่างนี้ ถ้านี่คือการเซต เขาก็แบบไม่ได้เซตพี่ เพราะว่าไม่เคยมีใครเข้ามาเหมือนกัน มันไม่ได้
ดูโลได้ก่อน คือทุกคนก็คือ กูก็ใหม่มึงก็ใหม่คือมันก็เป็นครั้งแรกของทุกๆคนที่เข้ามาเหยียบตรงเนี้ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะไปยืนหรอกคือมันไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้น แล้วไซก็แบบ แล้วเฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ยอะไรที่วิ่งออกมาเนี่ยบอกคือเขาเหมือนได้ยินอะไรกันสักอย่างไซก็แบบคือคือได้ยินอย่างไซหรือเปล่าเขาบอกมันไม่ใช่ใช่ พี่มันเหมือนว่า มันมีคนเฮ้ย
ขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเฮ้ยเว้ยที่ยืนกันอยู่ใน วงอะ อ้าวไม่ใช่ทีมงานเฮ้ยเหรอ คือเขาก็เช็คกันไงว่า มึงปะ มึงคือนึกออกไหม ทรายอะเช็คว่า แกได้ยินเสียงแบบที่ฉันได้ยินหรือเปล่า คือเรา เราได้ยินคนเดียวหรือเปล่าคำว่า มาทำไม ทุกคนก็เลยเฮ้ยเพราะว่า อ่าอ่าอ่า อ่า อืมอืม
ช่วงเวลามันไล่เลี่ยกันนึกออกไหมคะแต่ก็เลยเดินเข้าไปแต่เฮ้ยอะชายก็ได้ยิน แล้วทุกคนก็ได้ยิน แต่ไม่มีใครบอกว่าเป็นคนเฮ้ย อ่า เพราะว่าถ้าเป็นคนเฮ้ยจะบอกว่าเฮ้ยเพราะอะไรถูกไหม เออ เฮ้ย ใช่คือเรานั่งเช็คกันไง ว่าเฮ้ยทำไมมีอะไรวะอะไร ก็คือกลายเป็นว่าทุกคนน่ะได้ยินเฮ้ย แต่ไม่มีที่มา แล้วก็เลยวิ่งกันออกมา กันหมด อ่า เออ เออเพราะว่าเฮ้ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่า มัน

จะไปออกรายการจะไปกรอบโกยเอาเงินจากเกมโชว์
คือไซก็เข้าใจได้ทันทีว่าเออเป็นกูกูก็บวช กูแค่โดน ลูกกูยัง คิดเยอะเลยแบบมัน ยังแบบ ใจได้เข้าใจได้ เออเออ นั่นเป็นที่ที่แรกและ ที่เดียวที่ไปป่ะเออพี่ จะพี่ พี่จะเอาตำนานมาสิคือหนูอยากรู้มากว่าจริงๆมันคืออะไรวะที่นั่นน่ะ คือสมัยก่อนนะครับเขาก็เปิดเป็นสถานเริงรมย์ตามปกติ แล้ว มันในยุคของเขาอ่า ใน ยุคของเขา ที่มันแบบ แดนเถื่อนนิดนึงอ่า ต้องบอกแบบ นี้ ใช่ ก็จะมี เหมือนกับคนที่มีอิทธิพลเขาคุมอยู่ที่นั่นแล้วก็ ไปเกณฑ์เอาผู้หญิง ค่ะ

ถ้าจะคุณชอบสำรวจผีหนึ่งในสถานที่ที่คุณต้องไปคือซ่องร้างเมืองกาญ อันดับต้นๆของประเทศณตอนนั้น ชีวิตเนาะ นั่นคือครั้งแรกครั้งเดียววะ ไม่ได้ชอบไม่ได้อยากครั้งแรกและครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย ไม่ต้องพยายามให้หนูไปทำอะไรอย่างนั้นอีกพี่พอเถอะ แล้วก็ไม่ไปเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วครับสถานที่เหล่านี้มันค่อยๆน้อยลง ลดลงเพราะว่าเมืองมัน ขยายไง ใช่ถูกต้อง นั่นคือ อืมมันก็เข้าถึงหมดแหละ

ถามตอบด้วยไงมันถ้ามันคุยกับเพื่อนจินตนาการมันจะก็จะเป็น แต่อันนี้มันเป็นถามตอบกินแล้วค่ะอย่างเงี้ยแบบ ในบ้านในบ้าน อ่า ในบ้านเราเอง แล้วในบ้านมีคุณยายไหมหมายถึงว่าอดีต ใช่มีคุณยายค่ะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่หน้านี้ ค่ะ เนี่ยผมบอกเขามีเซนส์ เขามีเซนส์แต่เขาพยายามต่อต้านตัวเอง บ้านใจแบบบ้านใจเจ้าที่ดีคือดีแบบดีจริงๆค่ะแบบว่า
ชีวะจะถ่ายทอดเรื่องของเขาถูกไหมคะแล้วหนังมันก็ได้รับความสำเร็จ ซึ่งเจก็ต้องถือว่าอ้าวอันนี้มันมันส่งกันอะ มันส่งกันถูกปะแล้วเราก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแย่ที่จะต้องไปต่อต้าน ใช่
ก็ได้ว่าเส้นทางของซายอาจจะต้องอยู่อย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าต้องคลุกคลีอยู่กับหนังผีแล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วมันก็ประสบความสำเร็จจริง ๆถูกไหม ส่วน เซนส์ ถูกส่วนเซนส์หรือว่าเรื่องลี้ลับอะผมว่ามัน จริง ใช่ เรา ปฏิเสธไม่ได้อะพี่
ไม่ใช่เรื่องงมงายมันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าสัมผัสส่วนบุคคลใครที่มีสัมผัสนี้บางคนก็ก็เขาก็เชื่อในสัมผัสของเขาแต่บางคนก็พยายามหาเหตุผลมาหักล้างว่าไอ้สิ่งที่เขาเห็นที่เขาเจอเนี่ยมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนอยู่ที่ว่าคนเหล่านี้แล้วก็คนที่มองเขาอะมองเขาแบบไหนซะมากกว่า ถูกไหม อันนี้ก็ถูกต้อง
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดสำนักเปิดตำหนักทรงอะไรนี่ถูก อย่างที่บอกแล้วว่าภาพใจมองเข้ามาทุกคนก็รู้สึกว่าก็ปกติใช่ก็ปกติค่ะจริงๆแล้วไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบว่า ใช้ชีวิตลำบากหรือทำให้คนอื่นที่ต้องทำงานด้วยลำบากอะไร ถูก เดี๋ยวก่อนที่จากกันไปในวันนี้ ฝากผลงานตัวเองสักนิดนึงได้ข่าวว่ามีคาเฟ่คาเฟ่ ค่ะเป็นทำเล็กๆค่ะจริงๆแล้วเป็น กับน้องชายน้องชายแท้ๆนี่คนที่เป็นแฟนรายการนี่แหละค่ะ ก็คือร้าน Coffee Tree ค่ะอยู่ที่ซอยติวานนท์สาม
ก็มีบริการทั้งเครื่องดื่ม เค้กแล้วก็อาหารจานเดียว ปิดวันจันทร์วันเดียวนอกนั้นก็คือเปิดหมดค่ะตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็สามารถไปเยี่ยมเยียนได้ ถ้าแบบจังหวะดีๆ ก็อาจจะเห็นทรายเดินพลุกพล่านไปมาอยู่ตรงนั้นนะคะ
เพจทำเพจรีวิวอยู่นะคะ ไอ ที อาร์ Review รวมถึงว่าตอนนี้มีหนังถ่ายอยู่สองเรื่อง แล้วก็ซีรีส์อีกหนึ่ง ไม่ผีพี่ถ้าผีก่ อน ไม่ไม่ไม่ไม่แล้วกลับมาก่อนก็ยังไงใครสะดวกนะคะ หรือว่าอยากจะสนับสนุนทางไหนก็ อืม ผีป่ะผีป่ะ เรา ออกนอกเส้นทางแล้ว
ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ว่างๆใครก็ไปชิมได้นะครับกาแฟอร่อยๆที่ Coffee Tree นี่คือเรื่องราวของเจ้าแม่หนังผีคุณทรายเจริญบุระวันนี้ทางรายการสถานีผีดุขอบพระคุณมากๆที่มาเยี่ยมเยียนในรายการนะครับขอบพระคุณมากๆ เลยครับผมแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้อย่าเยินดี ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่ ghost
ดอท ไทยรัฐ แอท จีเมล ดอท คอม ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ และเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีไปพร้อมๆกันที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับและสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่าน
ไปก่อนครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน เพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ